ถ้าเกิดทางการประกาศอบพยพออกมา
เอาสัตว์เลี้ยงออกมาขนของขึ้นที่สูงนี่ต้องเชื่อนะ

เฮ้ยลบบุรีอยู่ตรงภาคกลาง
ไปกลัวอะไรเขามาอีสานก่อน

ไม่เลยคุณผู้ชมให้ดูอันนี้เขื่อนกุตาเพชร
แล้วปริมาณน้ำที่คุณผู้ชมเห็นนะ

น้ำแข็งบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
แปลว่าอะไรรับน้ำได้อีก สองเปอร์เซ็นต์
มันจะเกินกับปริมาณที่จะกักเก็บได้แล้ว
ดังนั้นทางการเขาประเมินทั้งน้ำที่อยู่ในเขื่อน
ฝนที่มันตกลงมาต่อเนื่องเขาก็เลยสั่งอพยพ
เราเองเราก็ต้องฟังค่ะ
ลบบุรีนี่เอาจริงเจอฝนตกหนักมาต่อเนื่อง
แต่เมื่อวานแล้วนะแล้วพ่อเมืองลบบุรีเนี่ยผู้ว่า
นิวัฒน์รุ่งสาครก็ไปตรวจสถานการณ์น้ำในเขื่อนกุตาเพชร
อยู่ที่ลำสนทิที่ลบบุรีเนี่ยนะคะ
เขื่อนนี้เป็นเขื่อนขนาดกลาง
เก็บน้ำได้สูงสุดคือ สี่สิบสาม ล้านลูกบาทเมตร
ปริมาณน้ำในเขื่อนล่ะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
แล้วแถมยังมีน้ำไหลเข้าเขื่อนอีกวันนึง
อีกหนึ่งล้านหกแสนลูกบาทเมตรคุณผู้ชมคิดดูแล้วกัน
ทีนี้ไม่ใช่แค่น้ำเยอะฝนตกลงมาเยอะนะ
โนรูที่กำลังจะเข้ามาก็ต้องพร่องน้ำออกท้ายเขื่อนโดยด่วนเลยล่ะค่ะ
แน่นอนมันก็จะเกิดส่งผลให้น้ำล้นตลิ่ง
จะกระทบกับพี่น้องที่อยู่ในที่รุ่มแน่นอนนะคะ
โดยสถานการณ์น้ำเขื่อนกุตาเพชร
มันเคยเกิดขึ้นแล้วแบบนี้เมื่อปีที่แล้ว
ตอนนั้นเนี่ยบ้านเรือนชาวบ้านเป็นพันหลังคาเรือนนะ

โอ้โหนี่ตอนผู้ว่าลงไปยังต้องกางร่มกันเลยอะ
แล้วทีนี้รอบนี้ผู้ว่าท่านก็เลยสั่งการด่วนเลยค่ะ
ให้ผู้นำท้องถิ่นให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ
ในห้าตำบลของลำสนทิมีอะไรบ้าง
ทั้งตำบลลำสนทิตำบลกุฎตาเพชร
ตำบลเขาลวกตำบลหนองรีแล้วก็ตำบลทรัพย์สมบูรณ์
นี่หน่วยงานต้องแจ้งบอกชาวบ้านเลยนะ
เก็บข้าวของขึ้นที่สูง รถราสัตว์เลี้ยงคนอบพยพมาค่ะ ครับ
ผู้สูงอายุเด็กเล็กผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง

แล้วช่วงนี้ต้องติดตามข่าวสารจากราชการ
อย่างใกล้ชิดมากเลยนะคุณผู้ชม
เรื่องนี้นี่คือเราคงจะพูดกันทั้งสัปดาห์
ถ้ายังมีเวลาผมเข้าใจนะผมทำข่าวน้ำท่วมมา

เวลาน้ำท่วมมาท่านเป็นห่วงทรัพย์สินผมเข้าใจ

แต่ตอนนี้ถ้ายังพอมีเวลาที่จะวางแผนและจะย้ายสิ่งเหล่านั้น
ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่ท่านรักที่ท่านห่วง

จากปริมาณน้ำในเขื่อนนี่น่าห่วงจริงเนาะ

กลางนะ คุณผู้ชมแล้วคือฝากเตือนไว้ด้วยครับ
สำหรับจังหวัดที่มีเหมือนกับอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก
รับน้ำสักแบบหนึ่งล้านลูกบาทเมตรอบตอาจจะดูแลอยู่
นี่ในหลายจังหวัดเลยต้องเร่งดูเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นร้อยเอ็ดยโสธรอุบลชัยภูมิศรีสะเกษพวกนี้ค่ะ
ต้องตรวจสอบกันด้วยอันนี้สำหรับอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะคะ ครับ